มาดูอีกหนึ่งบุคคลสำคัญสำหรับการเลือกตั้ง

บุคคลท่านนี้ทุกครั้งที่มีการเลือกตั้ง
นั่นก็คือคุณทงชัยแมคอินไต

วันนี้เนี่ยพี่เบิร์ตจะมีคอนเสิร์ตด้วยนะช่วงเย็นค่ำวันนี้

แต่ว่าตอนนี้เดินทางไปคูหาเลือกตั้งแล้วนะคะ
กำลังจะเข้าเลือกตั้งในเขตชุมชนบ้านสุขใจวชิรธรรมสาธิต สี่สิบสาม สุขุมวิท หนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่ง
เป็นหน่วยเลือกตั้งที่หกสิบเอ็ดสัญญาณพร้อมแล้ว
ไปติดตามกันจากคุณแจ๊กกะรีนนะคะ
สำหรับบรรยากาศนะคะที่หน่วยเลือกตั้งที่ หกสิบเอ็ด ค่ะ ที่ชุมชนหมู่บ้านสุขใจนะคะวชิรธรรมสาธิต สี่สิบสาม
ตอนนี้นะคะก็ประชาชนเริ่มทยอยเดินทางออกมาใช้สิทธิ์กันค่ะ
แล้วก็ทางด้านซ้ายมือของแจ๊กกะลีนนะคะก็กองทัพสื่อมวลชนค่ะกำลังรอพี่เบิร์ตนะคะ ธงชัยแม็กอินไตค่ะ

ก็วันนี้นะคะเดินทางมาแปดโมงครึ่งนะคะตรงเวลาเลยค่ะ
เพราะว่าในช่วงบ่ายค่ะพี่เบิร์ดทงชัยของเรานะคะบ่ายสามค่ะต้องไปขึ้นคอนเสิร์ตแบบเบิร์ดเบิร์ดโชว์ค่ะ
ซึ่งทันทีที่พี่เบิร์ตมานะคะก็จะเดินมาที่นี่เลยค่ะ
มาเช็คหมายเลขชื่อนะคะที่บอร์ดตรงนี้นะคะซึ่งพี่เบิร์ตลำดับรายชื่อที่สามร้อยห้าสิบสามนั่นเองนะคะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะพี่เบิร์ตก็จะเดินทางมาแล้วค่ะ
สำหรับใครนะคะที่ติดตามไทยรัฐทีวีอยู่ตอนนี้นะคะก็
แต่งตัวสวยหล่อเลยค่ะออกจากบ้านนะคะแล้วก็มาใช้สิทธิ์กันค่ะ

ซึ่งนะคะจริงแล้ววงการบันเทิงนะคะก็ศิลปินดาราหลายท่านคึกคักกันน่าดูเลยค่ะ
ก็นอกจากพี่เบิร์ตแล้วนะคะมีคุณนัทมีเรียค่ะ
จะเดินทางมาใช้สิทธิ์ที่ซอยลาดประเขานะคะ
มีลุลาค่ะจะเดินทางไปที่วัดภาษีเอกมัยยี่สิบสามค่ะ
น้องแก้มวิชญานีนะคะก็ไปที่เขตสวนหลวงค่ะ
คุณไผ่พงศธรนะคะลูกทุ่งสุดฮอตของเราก็ไปที่ถนนปัญญารามอินทาค่ะ
เสียงมาแล้วค่ะพี่เบิร์ตนะคะก็กำลังเดินทางมาแล้วนะคะ
นี่เป็นบรรยากาศสดจากทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ค่ะก็เดี๋ยวเรามารอดูพี่เบิร์ตกันนะคะเนี่ยค่ะก็กองทัพสื่อมวลชน
คือพี่เบิร์ตเนี่ยค่ะเหมือนเป็นเครื่องหมายสัญลักษณ์ของวงการบันเทิงนะคะ
ถ้าพี่เบิร์ตมานั่นหมายความว่าประชาชนชาวไทยเราต้องออกมาใช้สิทธิ์กันได้เลยนะคะ
นี่ค่ะพี่เบิร์ตมาแล้วนะคะรายงานสดสดจากไทยรัฐทีวีค่ะ
นี่พี่เบิร์ตมารอเลยค่ะคุณผู้ชม
ค่ะเดี๋ยวเราจะได้ดูบรรยากาศกันสดสดเลยนะคะก็จะมีกองทัพสื่อมวลชนมามากมายเลยนะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะพี่เบิร์ตก็มาแล้วนะคะค่ะ
พี่เบิร์ตค่ะ พี่เบิร์ตสวัสดีพี่เบิร์ตด้วยค่ะ
ค่ะ พี่เบิร์ตสวัสดีค่ะ เดี๋ยวพี่เบิร์ตจะเดินมาที่คูหาแล้วนะคะ
ชูบัตรประชาชนค่ะหกสิบปีแล้วนี่ค่ะยังหล่ออยู่เลยนะคะ
บรรยากาศที่หน่วยเลือกตั้งที่หกสิบเอ็ดตอนนี้คึกคักมากเลยค่ะ
พี่เบิร์ตกล้องไทยรัฐหน่อยค่ะกล้องไทยรัฐน้องหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ อ่า นี่นะคะ พี่เบิร์ตไม่ง่วงนะคะ
อ่าพี่เบิร์ตค่ะพี่เบิร์ตเนี่ยค่ะก็บรรยากาศสดพี่เบิร์ตสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดี สวัสดีค่ะไทยรัฐทีวีค่ะรายงานสดเลยค่ะพี่เบิร์ต มาแต่เช้าเลยค่ะ พี่เบิร์ตสิคะไม่เหนื่อยเลยเนาะ พี่เบิร์ตไปไปดูลำดับรายชื่อ ครับสวัสดีครับไทยรัฐทีวีครับ เหรอครับมาถึงกี่โมงครับ อ๋อ ตีหนึ่ง
ก็กว่านะครับเดี๋ยววันนี้ต่อครับเดี๋ยววันนี้เรามาใช้สิทธิ์กันก่อน
เดี๋ยวตอนเย็นใช้เสียง ได้ค่ะอ่าค่ะ ดูบรรยากาศพี่เบิร์ดนะคะ ลำดับที่สามร้อยห้าสิบสามนะคะ พี่นิวอยู่ไหนพี่นิว นี่ออกครับ พี่เบิร์ดขอกล้องนี้ค่ะขอกล้องนี้ค่ะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ ยังไงวะ นี่ หล่อมาก นี่ค่ะ

แล้วก็จะไปใช้สิทธิ์เข้าครูหากันนะคะ นี่ รวมกัน

ครับผมเอ ครับ ขอกล้องนี้หน่อยค่ะ กล้องไทยรัฐสองวิค่ะ ไทยรัฐทีวี พี่ใบพี่ใบขออีกรอบนึงนะครับหนึ่ง คุณ
ค่ะ ซึ่งเดี๋ยว
เบิร์ตจะไปต่อคิวเข้าคู่หาแล้วนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราดูภาพบรรยากาศกันสดเลยนะคะ ค่ะ
ถอยหลังนะคะ ค่ะ เข้าคูหา

เข้าครูหาค่ะเดี๋ยวพี่พศเข้าครูหาเลยค่ะนะคะ
เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวพี่เบิร์ตออกมาให้สัมภาษณ์กันนะคะค่ะ
นี่แหละค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นการแสดงนะคะ
หน้าที่แล้วก็สิทธิของประชาชนชาวไทยค่ะ
แม้ว่าจะเป็นซูเปอร์สตาร์นะคะก็ยังทำหน้าที่ของตัวเองอย่างแข็งขันค่ะ
นี่แหละค่ะแล้วพี่เบิร์ตก็ทำตามระเบียบนะคะ
ก็เมื่อสักครู่ไม่มีคิวก็เลยเดินเข้าครูหานะคะเลือกตั้งเลยค่ะ
นี่ค่ะคือบรรยากาศสดนะคะรายงานสดเลยนะคะจากหน่วยเลือกตั้งที่หกสิบเอ็ด
ชิรธรรมสาธิตนะคะสี่สิบสามซอยสุขุมวิทร้อยหนึ่งทับหนึ่งค่ะ

พี่เบิร์ตยิ้มแย้มแจ่มใสมากเลยค่ะ
ค่ะนี่คือภาพสดนะคะ
ประชาชนคนไทยทั้งประเทศเลยนะคะ
ใครที่ยังไม่ตื่นตอนนี้รีบตื่นมาเลยนะคะพี่เบิร์ตออกมาแล้วค่ะ
เราก็ต้องมาใช้สิทธิ์ของเรานะคะ
นี่ค่ะกำลังเข้าคู่หาแล้วนะคะ

พี่เบิร์ตมากับพี่นกน้อยคือผู้จัดการของพี่เบิร์
สวัสดีค่ะ รายงานสดค่ะพี่นกน้อย
ใช่ค่ะค่ะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราดูภาพกันตรงนี้นะคะ
กองทัพสื่อมวลชนเยอะมากจริงค่ะ

สำหรับประชาชนคนไทยทั่วทั้งประเทศเลยนะคะ
ตอนนี้เห็นพี่เบิร์ตมาใช้สิทธิ์แล้วเราก็ต้องตื่นแต่เช้าไปใช้สิทธิ์กันเช่นเดียวกันเลยนะคะ
อีกสักครู่เดี๋ยวได้ฟังสัมภาษณ์พี่เบิร์ตนะคะ
เชิญชวนคนไทยไปใช้สิทธิ์กันค่ะเพราะว่าสิทธิ์ครั้งนี้สำคัญมาก
สำหรับการพัฒนาประเทศของเราในอนาคตค่ะ
บรรยากาศตอนนี้นะคะก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ
ซึ่งสื่อมวลชนเยอะมากจริงจริงนะคะ
จริงไม่ใช่แค่บันเทิงนะคะก็มี
สายการเมืองนะคะสังคมก็เดินทางมาร่วมเก็บภาพ
ของการใช้สิทธิ์ของพี่เบิร์ตด้วยนะคะ
กันอีกทีนะคะสำหรับใครมาใช้สิทธิ์ห้ามเซลฟี่นะคะกับภาพเอ่อ
กับ ห้ามเซลฟี่กับ ที่ครูหากันนะคะ หมายเลขบัตรนี้ห้ามเด็ดขาดเลยนะคะ

สื่อมวลชนเยอะมากจริงค่ะ
นี่เป็นรายงานสดเลยนะคะจากไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
บรรยากาศก็ ค่อนข้างจะชุดละมุนนิดนึงนะคะ
แต่ได้ดูกันสดสดเลยค่ะ พี่เบิร์ตหกสิบแล้วก็ยังหล่อเลยนะคะ
ที่สำคัญนี่ฟิตมากจริงจริงเดี๋ยวบ่ายสามวันนี้นะคะ
ก็จะไปคอนเสิร์ตแบบเบิร์ดเบอร์โชว์นะคะ
รอบสุดท้ายแล้วหลังจากที่เมื่อวานนี้ก็เลิกตีหนึ่ง
อย่างที่ได้พูดคุยกับไทยรัฐทีวีไปเมื่อสักครู่นะคะ
น่ารักเย่ อ่ามีให้พรด้วยนะคะเฮงค่ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามาดูสัมภาษณ์พี่เบิร์ดทรงชัยมะกินไตนะคะ
สิบเอ็ดค่ะ เป็นภาพประทับใจนะคะ เดี๋ยวรออีกสักครู่นะคะ เดี๋ยวจะมีการ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในช่วงของการที่จะเริ่มต้นสัมภาษณ์นะคะ

ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะตั้งแต่แปดโมงครึ่งค่ะ
นี่ค่ะพี่เบิร์ตมาแล้วนะคะเดี๋ยวแจ๊กกะรีนขอเดินทางไป

พี่แจ็คมาพี่แจ็คมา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

อะไรนะครับ
ผู้นำที่ใจกว้างแล้วก็รักทุกอย่างที่เป็นของที่เป็นไทยครับ

น้ำศักดิ์สิทธิ์ของพวกเราเลยถ้าเผื่อพวกเรามีมีบ่อเนี้ย
พวกเราก็จะสบายกันหมด ในฐานะคนบันเทิงอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไร
หลังจากการเลือกตั้งครั้งนี้ครับ เอาเถอะอยากเปลี่ยนเลยก็เปลี่ยนมา
เอาให้ดีดีก็แล้วกัน พวกเราพวกวงการบันเทิง
มีหน้าที่ทำความสวยกับประเทศอยู่แล้วนะครับเรามีหน้าที่รออยู่แล้วครับ
เมื่อพวกพี่เสร็จกันมาพี่ก็บอกมาแล้วกัน
เราจะได้ทำตามกฎที่พี่สั่งขึ้นมาครับผม พี่เบิร์ดเชิญชวนเลยค่ะ
คนไทยตอนนี้ เชิญชวน ห้าโมงเย็นครับพี่ ครับ
วันนี้ห้าโมงเย็นนะครับวันนี้ตื่นแต่เช้าเลยนะครับ
เมื่อคืนนี้ก็เล่นคอนเสิร์ตยังตื่นเลยครับมันมีความรู้สึกตื่นเต้นกว่าคอนเสิร์ตเลยนะครับ
ที่เราได้มีโอกาสจะได้มาเลือกตั้งคนที่น้องน้องที่ได้เอ่อ
มีโอกาสเป็นครั้งแรกที่เป็นนุ่มเต็มที่เป็นสาวเต็มที่
อย่าลืมออกมานะครับและพวกที่กำลังหนุ่มอย่างเบิร์ตอายุสิบหกนะครับ
ก็รีบออกมาแต่เช้าหรือว่านี่ตอนนี้ออกมายังไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ
แต่ถ้าเผื่อว่าร้อนกว่านี้ก็เอาแดดมาสักหน่อยก็ดีเอ้ยเอาร่มไว้แดดมีพอแล้ว
เอาร่มมาครับเอาร่มมาครับอยากให้ทุกคนมาใช้สิทธิ์นะครับ
มาใช้สิทธิ์กันเยอะเพราะเราเป็นคนไทยครับ
ภาษณ์นะคะสดๆจากพี่เบิร์ดธงชัยเลยนะคะโอ้ พี่เบิร์ดนี่แข็งแรงมากเดี๋ยวถ่ายภาพพี่เบิร์ด
ค่ะคิดถึงเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะ และนี้นะคะคือบรรยากาศสดๆเลยนะคะ
ที่หน่วยเลือกตั้งที่หกสิบเอ็ดนะคะที่สุขุมวิทร้อยหนึ่งทับหนึ่งค่ะ